ก็คือแฟนเก่าแฟนเก่าของผู้หญิงคนนี้ที่เลิกลากันไป
คราวนี้กลับมามีความแค้นแทนผู้หญิง
เพราะอะไรเพราะเขาเห็นว่าแฟนใหม่เนี่ยแฟนใหม่ของเธอเนี่ยมันเอาเปรียบเธอ
ไหนซื้อรถแล้วทำไมปล่อยให้ผู้หญิงผ่อนคนเดียว
แค้นแทนผู้หญิงก็เลยมาแทงเขาตายครับ
นายสมศักดิ์ยิ่งประดิษฐ์หรือว่าคิงฮะนี่ครับ
ถูกตำรวจสพท่าสาราคุมตัวมาทำแผนชี้จุดก่อเหตุนะฮะ
แทงนายอนุชาปลอดอ่อนหรือว่ายอด
เสียชีวิตที่หน้าบ้านของนางสาววันวิสาเจดีรัฐหรือว่าคุณฝน

หลังจากเมื่อคืนนะครับได้เข้าจับกลุ่มในคิงนะครับซึ่งเป็นอดีตแฟนของนางสาวฝน
นี่แหละแล้วเค้นสอบอย่างหนักนะฮะจนเขายอมรับสารภาพ
โดยนำตัวขึ้นรถตู้ของตำรวจนะครับมานะครับแล้วมีการคุ้มกันอย่างแน่นหนา
เพราะว่าชาวบ้านมารอดูเยอะนะครับในการทำแผนครั้งนี้

ตำรวจพาไปชี้จุดตั้งแต่การขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอด
แล้วก็เข้าไปหาผู้ตายที่นั่งอยู่ใต้ถุนบ้านแล้วก็มีปากเสียงกัน
เขาอ้างว่าจุดนี้ถูกผู้ตายคว้าหมวกกันน็อกตี
ที่ศีรษะเขาสองครั้งแล้วก็ชกต่อยกัน

จุดที่สองเข้าไปในห้องนอนของนางสาวฝน
หยิบมีดทำครัวในกระเป๋าแล้วก็ออกมาโทรศัพท์หานางสาวฝน
ที่อยู่ที่ตอนนั้นอยู่บ้านอาสะพ้าย

ไม่ต้องเดินมาที่บ้านที่อยู่ห่างกันประมาณร้อยเมตรเนี่ย
ระหว่างนั้นผู้ตายนะครับวิ่งไปบนถนนริมคลองหน้าบ้าน
คิงก็หยิบมีดแล้ววิ่งตาม
มีปากเสียงกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อ้างว่าถูกผู้ตายเนี่ย
หมวกกระน็อกตีอีกตีอีกครั้งหนึ่ง
ก็เลยหยิบมีดแทงเข้าที่หน้าอกฝั่งซ้ายหนึ่งครั้ง
โดยอ้างว่าป้องกันตัว
จากนั้นผู้ตายก็วิ่งมาที่สนามย่าหน้าบ้านแล้วก็ล้มคว่ำลงครับ
แล้วก็เขาก็สตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่หนีออกมา
ตรงนั้นเนี่ยตอนที่ไปทำแผนเนี่ยก็ยังมีเลือดกองอยู่
จากนั้นนะครับไปชี้จุดที่ทิ้งมีดลงคลองหน้าบ้าน
แล้วก็หนีตลอดการทำแผนนะฮะ
นางสาวฝนกับเพื่อนเนี่ยก็ยืนดูอยู่แถวนั้นเนี่ยครับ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

ไม่ได้ตั้งใจแทงเลยนะ เผื่อไม่แทงป้องกันตัว
ครับคือว่ามาช่วยดูแลจนว่าเขาง่ายเครียดอะไรเขาเขาเครียดเขาเป็นทุกข์มากนะ ก็
ผมอยากขอโทษกันเพราะผม มันก็เกิดขึ้นมาแล้ว
อ้าวแล้วฝนว่ายังไง นางสาวฝนบอกว่าที่คิงก่อเหตุเนี่ยเพราะไม่พอใจ นั่นน่ะสิ
ที่ผู้ตายเนี่ยเอารถของเธอที่ในคิงซื้อให้

ที่ในคิงซื้อให้ไปจำนำนะฮะ
โดยทั้งคู่ก็ไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนหรอก
คือเธอเองก็บอกว่าอยากจะขอความเป็นธรรม
หลังจากครอบครัวของผู้ตายบอกว่าเธอเนี่ยเป็นต้นเหตุเป็นสาเหตุ
พยายามให้ผู้ตายมาที่บ้านแล้วมาถูกฆ่า
มันไม่เป็นความจริงเธอบอกแบบนั้น
ส่วนอาสะพ้ายของฝนเนี่ยยืนยันว่า
วันนั้นหลานสาวมากินข้าวที่บ้านเธอนะฮะ
หลังจากคิงเนี่ยมาส่งครับคุณผู้ชมครับ
ไปที่ฝั่งครอบครัวผู้ตายบ้างนะครับ

มีการส่งคลิปหลักฐานที่บันทึกเสียง
สนทนาพูดคุยกับนางสาวฝน
หลังเกิดเรื่องให้กับไทยรัฐทีวีฮะ
ช่วงหนึ่งนางสาวฝนยอมรับว่าอยู่ในเหตุการณ์
ตอนที่ในคิงกับผู้ตายทะเลาะกัน

มันขัดกับที่ฝนพูดกับคนอื่นบอกว่า
มาเห็นตอนผู้ตายเนี่ยฟุบไปแล้ว
รู้สึกกังวลใจว่าผู้ตายจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
นะฮะเราไปฟังคลิปนี้กันหน่อย
กันแล้วได้แบบนั้นแล้วถึงเดินเก็บวิ่งมาเลย ไม่พอวิ่งมาถึงก็ หนุ่ยก็วิ่งตามขึ้นมันขึ้นขึ้นไปบนต้นกัน ถึงนั้นเลยพอว่าวิ่งตาม

อยู่ มันตอนแรกกันนุ้ยก็กลัวว่าเออว่าเขาคิดว่านุ้ยลวงหมาไม้ได้
คิงอะเอาแทงตอนไหนคือเขาบอกว่าเขาไม่เห็น
เออว่าคิงชักมีดมาแทงพี่ยอดตอนไหนคือเขาบอกเขาไม่เห็น
เขาไปเห็นตอนที่พี่ยอดเดินไปแล้วพี่ยอดล้มแล้ว

อยู่ในเหตุการณ์ช่วงที่ทะเลาะทุกอย่าง

เขาบอกหนูว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์นั้นหมด

หนูก็ถามหนูว่าทำไมถึงไม่ห้าม

เขาบอกว่าเขาพยายามห้ามแล้ว
คุณผู้ชมก็สืบจากข่าวไปนะฮะ

นี่นี่ซ้อนรถจักรยานยนต์
จ่ายค่างวดรายการหนึ่ง

ไปกับคิงที่เป็นเพื่อนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย
ก็คือคิงที่เป็นแฟนเก่าอะ นี่ก็ให้การไม่ตรงกันนะ
เพราะตอนแรกออกมาเขาบอกมีสองคิง
อ่าตอนแรกบอกมีสองคิงนะครับเอากล้องวงจรปิดหน้า
ร้านขายของชำใกล้กับบ้านที่เกิดเหตุสองร้อยเมตรก็จับภาพทั้งคู่นะฮะ
ออกจากร้านสะดวกซื้อขณะในคิงเนี่ยไปส่งนางสาวฝนที่บ้านอาสะพ้าย
แล้วก็ขี่ออกมาเพียงคนเดียวย้อนไปก่อเหตุครับ นางสุภาพร
ยิ่งประดิษฐ์แม่ของผู้ต้องหาเปิดใจทั้งน้ำตาบอกว่าเรื่องนี้นะคะ
คงต้องให้ลูกชายรับโทษกับสิ่งที่ทำลงไป
กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่สูญเสียคนในครอบครัวไปครับ
มันมีหลายเรื่องเขาบอกว่ามานั่นเขาก่อนเขาว่าเนี่ย

ใช่คุยกันเมื่อกี้นะเขาบอกว่า

คนเราเขาก็เป็นลูกผู้ชายนะแม่นะ
ถ้าเพื่อนมาข่มเหงน้ำใจก่อนก็โอเค
แม่อย่าไปนั่นนะอย่าไปว่าลูก
แต่เราก็บอกว่าคนเรามันรักชีวิตกันทุกคน

เขาอยากมีใหม่ก็ให้เขาไป

มันเป็นเรื่องอื่นมันเป็นเรื่องอื่น.
มาทำเขาก่อนเขาว่าอย่างนี้
แม่ก็เสียใจไปทำเขาอย่างนั้นนะ
แม่เป็นแม่ก็เสียใจกันทุกคนแหละ
ฝั่งเขาก็เสียใจฝั่งเราก็เสียใจ

โดนนั้นใช่ไหม
เรื่องคดีเนี่ยตำรวจระบุบอกว่า

ส่วนในคิงเนี่ยต้องสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็ทำสำนวนคดีส่งฝากขังต่อสารเบื้องต้น
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับ

แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณได้เป็นไม่ใช่ฮีโร่นะคะ
เป็นฆาตกรนะคะ